วงสายๆวันนี้กองปราบลุยเลยค่ะคุณ
ลุยไปค้นบ้านของนายสอนสุวีถามว่าเจอไหมอะมาดูกันเจอหรือเปล่า
ความคืบหน้าเมื่อสักเวลาประมาณ สิบสองนาฬิกาที่ผ่านมา
พันตำรวจเอกชิดเดชาสองห้องผู้กำกับสภ.หนองปรือ
ส่วนที่กำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจกองปราบปรามเข้าไปตรวจสอบบ้านเลขที่
ที่หมู่บ้านพัฒนาวิลเลจในซอยหนองไม้แก่น สิบห้า
หมู่เจ็ดตำบลหนองปลืออำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีนะคะ
ซึ่งก็เป็นบ้านของนายสอนสุวีสอนสุวีที่แอบอ้างเป็นคนสนิท
ผู้ติดตามรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
ก็ไม่พบตัวนายสอนสุวีแต่อย่างใด ไปเจอนางสาวแป้ง
นางสาวแป้งเป็นแฟนของนายสอนสุวีค่ะบอกว่านายสอนสุวีเนี่ยไปจันทบุรีตั้งแต่กลางดึกเมื่อคืนแล้ว
ตอนนี้ก็ไม่สามารถติดต่อได้แล้วนะคะ นางสาวแป้งเนี่ยเผยกับผู้สื่อข่าวว่ามันไม่เป็นความจริง
และคลิปดังกล่าวมีมานานแล้วก่อนจะประกาศพรบเกี่ยวกับหน้ากากอนามัย
และที่บ้านก็ไม่มีใช้สักอัน ส่วนในคลิปก็ไม่ใช่ของนายสอนสุวี
ซึ่งในคลิปลงแค่อยากขายเท่านั้น นอกจากนั้นตนเองพยายามติดต่อแต่ไม่สามารถติดต่อได้
ซึ่งเรื่องดังกล่าวต้องให้นายสอนสุวีออกมาชี้แจงเอง ซึ่งเท่าที่ทราบคาดว่าช่วงเย็นจะเข้าพบ
ตำรวจสนสพหนองปรือในเย็นๆนี้นะคะ นอกจากนี้ตำรวจกองปราบปรามเตรียมขออนุมัติ
หมายค้นจากศาลจังหวัดพัทยาเพื่อจะเข้าไปตรวจสอบหาหลักฐานต่างๆต่อไปอีกด้วยนะคะ